มาดูต่อกันที่เรื่องดราม่ากันบ้างดีกว่านะคะเรื่องฮาพักไว้ก่อน
สำหรับคุณชมพู่อารยานะคะหลังจากที่กลับมาจากเมืองคาน ค่ะ
เมื่อก่อนเวลาไปคานทีก็จะต้องโดนเปรียบเทียบกับดารงดาราอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป
ค่ะก็ทำหน้าที่นะเมื่อวานนี้มาออกงานอีเวนต์เมืองไทยต่อ
แล้วก็แจงประเด็นดราม่าศึกช่างแต่งหน้าค่ะ

เป็นช่างแต่งหน้าพี่ป้อมวินิตแล้วก็น้องฉัดค่ะ
แฮสแท็กที่ชวนสงสัยว่าเขาแขวะกันเองหรือเปล่า
พี่ป้อมเนี่ยแต่งให้คุณชมพู่น้องฉัดแต่งให้ศรีริต้า
งานนี้แม่ชมตอบเองทั้งหมดไม่ต้องไปฟังจากปากคนอื่นไปค่ะ
ช่างแต่งหน้าครับเกิดดราม่ากันระหว่างพี่ป้อมกับตัวน้องฉัตรนะครับ พอทราบข่าวไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ ค่ะอ๋อค่ะ ก็พอ
ก็พอทราบก็พอได้ยินบ้างค่ะ
ก็คิดว่าคงข้ามเหมือนกันนะคะในส่วนตัวชมก็ ก็ไม่ได้ไม่ได้อยากจะ ยุ่งอะไรมาก ค่ะ ข้าม ไป เออ ลอยไป เลย ก็ ข้ามๆ มันไป เนาะอย่าไปคิดมาก ตาม

ส่วนอีกหนึ่งดราม่าทำอะไรไม่ได้เลย
ชมพู่นะถ่ายรูปกับคนนู้นคนนี้เป็นประเด็นล่าสุด

ถึงขั้นว่าบางคนบอกว่ารักชมพู่นะ

งานนี้คุณชมพู่จะว่ายังไงไปฟังหน่อยจ้า
อันนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของผู้ติดตามค่ะ
หรือไม่ติดตามหรือจะเล่นหรือไม่เล่นอะไรอย่างนี้ค่ะ

ถูกไหมคะ เออก็ต้อง

ลอยไปแล้วค่ะแม่ลอยไปแล้ว ตอบดีมาก

ทำตัวให้ดีก็เป็นปกติอยู่แล้วนะจ๊ะคนอื่นจะได้
ไม่ต้องแบบมาอะไรกับชีวิตเรามากมายนะคะ